ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
เขามีเรื่องเขม่นกันในสถานบันเทิงถึงขั้นไล่ตามแบบปิดหมู่บ้านตามหา
พอเจอเนี่ยนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่พอไล่ตามมาเจอว่าคู่กรณีคู่อริเนี่ยอยู่รถเก๋งคันนี้สีเทาเนี่ย
คือตอนนั้นเขาขับเข้ามาในหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยเพื่อจะมาหาคนช่วยนะ
ไม่ทันนะฮะกระบะตู้ทึบ วิ่งลงมา แล้วเปิดประตูฝั่งนั้น
นี่ฮะแล้วจะดึงตัวคนออกมาแล้วก็ทำร้ายแล้วฝั่งนี้ก็มาเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะฮะที่ถูกทำร้ายนะครับ
นี่ด้านในนี่ฝั่งนี้ก็นี่ถีบเข้าไปถีบเข้าไปก่อนนะฮะเห็นฝั่งทางนี้ไหมฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะนี่มีผู้หญิงอ้อมมาแล้วดึงออกมาตรงนี้คือผู้หญิงนะฮะ
ค่ะโดนลากลงมา ใช่ ที่เห็นตรงถนนนี่คือผู้หญิง ค่ะ
ส่วนด้านในนู้นที่ไม่เห็นเนี่ยที่รถบังเนี่ยนั่นคือผู้ชาย
คือผู้หญิงถูกจับหัวแล้วกระแทกพื้นนะเอาหัวกระแทกพื้นอะ
เธอบอกเธอต้องแกล้งสลบนะ แกล้งสลบนี่พวกนี้ยังไม่หยุดลากลาก ค่ะ
แล้วจับเธอไปโยนอีกทีเธอบอกคราวนี้ ต้องแกล้งตาย
แกล้งตายเลย แกล้งตายก็ยังไม่ใช่หยุดนะฮะ ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยประมาณสามนาทีนะครับ ทั้งรถกระบะตู้ทึบ
ทั้งรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาตามล่าหารถเก่งคันนี้
ที่ไปมีเรื่องมีราวกันในสถานบันเทิงแถวบางปูที่สมุทรปราการ
ทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยเขาขับรถเข้ามากันตรงนี้เนี่ย
เพื่อจะมาหาคนรู้จัก กะจะขอความช่วยเหลือ
แต่เขาบอกเขาตามหาคนนั้นไม่เจอติดต่อไม่ได้
พวกนี้มาทันพอดี นี่ฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครอยู่นะ
ก็ยังมีคนที่นั่งอยู่แถวนี้นะฮะที่เขาเห็นเหตุการณ์กันเนี่ย
แต่พวกที่เข้ามานี่ไม่หยุดเลยนะครับ ใส่ไม่ยั้งเลย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีนะครับ
ของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานี่ฮะโอ้โห
คนได้นะครับที่กรูเข้ามาที่รถคันนี้นะครับ
แล้วก็ชากผู้หญิงกับผู้ชายออกมาจากรถ
อย่างที่ท่านเห็นนะครับประมาณสามนาที
เราได้ภาพอีกช่วงหนึ่งนะฮะอีกมุมหนึ่งช่วงก่อเหตุอีกมุมหนึ่งนะครับ
ภาพนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้
เห็นไหมฮะอันนี้จะมีเสียงอันนี้จะมีเสียง
โอ้โหเนี่ยฮะแล้วเข้ามาสมทบกันเนี่ยมากันแบบไม่หยุดนะฮะ

เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาทำร้ายเขาเนี่ยฮะ มีเสียงคนเจ็บนี่ เข้ากล้องมือถือของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เลย
คือหนักไม่หนักเดี๋ยวท่านคอยดูนะโดยเฉพาะคนที่เป็นคนเจ็บที่เป็นผู้ชายอะ
เย็บไปเกือบร้อยเข็ม วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุก็คือหมู่บ้านเอื้ออาทร ที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตรงนี้เลยนี่นะฮะตีหนึ่งกว่าของวันที่สองกรกฎาคม
ได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่ากลุ่มผู้เสียหายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เท่าที่ทราบเนี่ยคือเขามีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันมาก่อนในสถานบันเทิงแถวบางปู
แล้วก็ไล่ตามทำร้ายกัน ซึ่งทั้งสองฝั่งไม่ใช่คนในพื้นที่นะ
แต่ไล่มาเจอกันตรงนี้ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ชาวบ้านที่เราคุยด้วยเขาบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
ท่าทางแบบกะกันเอาตายเลยนะเนี่ย นี่กะเอาตายเลยนะ
คือรุมกระทืบรุมทำร้ายเนี่ยเกือบสามนาทีนะฮะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
เป็นทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่ฮะก่อนจะเกิดเหตุ เห็นไหมฮะ
จักรยานยนต์นี่แล้วก็กระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้
แล้วก็จักรยานยนต์อีกเต็มเลย เข้ามาทางทางเข้าของหมู่บ้าน
คือถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าพอรถกระบะตู้ทึบสีขาวกับกลุ่มจักรยานยนต์พวกนี้เข้ามาเนี่ย
มาในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะ แล้วจะแยก เห็นไหมนี่ฮะ
คันนู้นเลี้ยวซ้ายคันนี้เลี้ยวขวาคันนั้นตรงไป ค่ะ
เหมือนกับตามหารถคู่กรณีหรือเปล่า นี่ ถ้าอย่างนี้มันปิดหมู่บ้านหาไหมเนี่ย
แล้วมันก็จะเป็นภาพ ที่เห็นว่า ไล่ตามไปทันนี่เห็นไหม
เพราะว่าทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าถูกพวกนี้ตามล่ามา ค่ะ
ตามไล่มา เขามีคนรู้จักอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนี้
กะว่าจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ติดต่อกันไม่ได้คุณเขียนมาสอน
ไม่รู้ยังไงรถมาจอดอยู่ตรงนี้นะ อืม
พอหยุดตรงนี้เนี่ย เห็นว่าพวกนี้กรูกันมาเลยฮะ
โอ้โห ไอ้พวกที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรพวกนั้นไงใช่ไหม
น่ากลัวมากจริงพี่อุ๋ย ค่ะ พอรู้ว่าเขามาอยู่ตรงนี้
คือจะบอกว่าแหมก็เป็นผู้หญิงทำร้ายผู้หญิงแต่มันก็
มันก็เกินไปค่ะดูดูภาพที่เขาทำร้ายสิ
ใช่ไหมนี่จอดจักรยานยนต์ปุ๊บรีบลงไปเลยกลัวไม่ทันเพื่อน

ทีแรกผมดูกล้องวงจรปิดผมก็คิดว่าเออจอดจักรยานยนต์จะวิ่งเข้าไปห้าม

ผู้ชายอยู่ตรงนู้นนี่ผู้หญิงอยู่ตรงนี้
ทุกผู้ชมครับ เราได้คุยกับหญิงสาวคนที่ถูกทำร้ายที่บาดเจ็บนี่เห็นไหมฮะ
อยู่ตรงนี้นะฮะเธอบอก
สลบก็แล้วอะไรก็แล้วมันจับมาโยนมาถึงตรงเนี้ย
ก่อนจะแยกย้ายกันไปแล้วชาวบ้านถึงมาช่วยอะ
นี่ฮะ เธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย คืนวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวบางปู
จนกระทั่งร้านเนี่ยใกล้เลิก เพื่อนอีกคนนึงผู้ชายที่เจ็บ
ท็อฟฟี่นะเห็นแล้วเธอบอกอันนี้น้องคนเจ็บผู้หญิงเนี่ย
เธอบอกเธอเห็นท็อฟฟี่เนี่ยกำลังมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มหนึ่งในผับเธอก็เลยชวนเพื่อนเป็นผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วก็ท็อฟฟี่เนี่ยออกมาจากร้านนะแต่ปรากฏว่ากลุ่มที่มีเรื่อง
กับท็อฟฟี่เนี่ยยังไม่พอใจ วิ่งไล่ตาม แล้วก็เห็นว่าขับรถ
ออกมาก็ไล่ตามเครื่องปลาสิ่งของใส่รถ เธอตัดสินใจขับรถหนี
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถไล่ตามนะจนเธอเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือ
จากคนรู้จักในหมู่บ้านเอื้ออาทรอันนี้คือน้องคนขับนะ
สมมุติชื่อน้องเอยังไม่ใช่คนเจ็บน้องคนขับที่เล่าให้ฟัง
น้องบอกน้องขับมาถึงในหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยปรากฏว่าคนรู้จักที่กะว่าจะมาขอความช่วยเหลือเนี่ย
ติดต่อไม่ได้ฮะ แล้วรถมันมาจอดอยู่ตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย
กลุ่มพวกนี้ตามทันพอดี ก็เลยมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
คนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บชื่อบีนะชื่อน้องบีนะครับ
น้องบีบอกว่าตอนเกิดเหตุ นั่งอยู่ในรถนี่บาดแผลตามร่างกายนะครับ พอรถจอดปุ๊บ
ยังไงติดไม่ติดต่อไม่ได้เนี่ยมีคนเนี่ยมาเปิดประตูรถแล้วก็ชากเธอลงมาที่พื้น
แล้วทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด ตบกระทืบ จิกหัวขึ้นมา อืม

คือบีเนี่ยยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่ในใจบอกสงสัยจะไม่น่ารอด ค่ะ
ถึงขั้นแกล้งสลบเลยนะฮะ ตอนแรกแกล้งสลบ
ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ เห็นเถอะนิ่งสลบไปเนี่ยอุ้มนะฮะ
อุ้มมาแล้วเอาไปทุ่มใส่พื้น จนเธอต้องแกล้งแบบเหมือนแกล้งตายไปเลยแล้วกัน

ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงมาก

เขาทุบใช่ไหมคะรอบที่หนูเดินหนีไปแล้วรอบนึง

หนูก็เลยแบบเออหนูฟุบลงตรงถนนเลยคือนอนไปเลยอย่างนี้ค่ะ

เขาก็ไปหนูก็ลุกขึ้นกลับไปเข้าไปตลาด

ตอนนั้นพี่ผู้ชายที่นั่งมาข้างเราอย่างนี้
สภาพเขาได้รับบาดเจ็บยังไงบ้าง
ตอนหนูโดนไปแล้วเขาคือลงมาฟุบข้างข้างรถแล้วคือเละแล้วค่ะ

ก็มีกลัวกลัวบ้างเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนอะ
ไม่รู้ว่าแบบจะมาอีกตอนไหนหรือเปล่าอย่างนี้
เพราะว่าไม่รู้เลยว่ามีเรื่องกับใคร
แต่เรากับฝั่งคนก่อเหตุนี่ไม่รู้จักกันไม่รู้จักกันเลยค่ะอืม

ไม่ค่ะไม่มีค่ะ

โอ้โห ตั้งแต่คิ้วลงมาจมูกนะ

คือตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ

เขาบอกเขาเจ็บหนักมากโดยเฉพาะที่ใบหน้ากับศีรษะนี่เย็บไปเนี่ยรวมแล้วเนี่ย

ท็อฟฟี่บอกว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปร้านเหล้าที่บังปูกับเพื่อนสามคน
นะก็คือน้องบีที่บาดเจ็บ

ผมก็เลยไปขอนั่งด้วย

ที่รู้จักกับเพื่อนผู้หญิงของท็อฟฟี่เนี่ย

เรื่องน่าจะมาจากตรงนี้หรือเปล่า
เพราะผู้หญิงสองคนนั้นเนี่ย

ที่เขาอาจจะไม่พอใจที่แฟนของเขา

ผมเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วยืนคุยอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
ที่เป็นเจ้าของรถเก๋งที่ขับพาหนี
อยู่อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาตบหน้าฮะ ค่ะ
แล้วก็ สังเกตเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยโทรศัพท์กัน
คาดว่าโทรตามเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตอนนั้นเนี่ยท็อฟฟี่บอก ก็ไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
พอมีโร่งมีเรื่องเนี่ยเพื่อนผู้หญิงก็พาขับรถหนี

หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบังปู

จุดที่เขามีปัญหากันนะครับ

บอกว่าคนเจ็บมาเที่ยวที่ร้านสองวันติดนะฮะ
ซึ่งก็เห็นว่าลักษณะท่าทางคำพูดของท็อฟฟี่คนเจ็บเนี่ย

ก็จะออกแนวดู เบ่งอะไรพวกนี้หน่อยนะ
พนักงานในร้านหรือว่ากาดรักษาความปลอดภัย
จนกระทั่งมารู้อีกทีก็คือมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เขามามีปัญหากันแล้วก็ตามไปทำร้ายกัน
พนักงานในร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองฝั่ง
เห็นไปยืนคุยยืนเคลียร์กันอยู่ที่มุมมืดของร้าน
ท่าทางแบบยึกยักยึกยักเหมือนจะมีเรื่อง
กาดของร้านก็เลยเดินไปให้ เดินไปไล่ทั้งคู่อะทั้งคู่
กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ยให้ออกไปคุยกันนอกร้าน
ร้านบ่อยครั้งแล้วก็ชอบแสดงตัวว่ามีอิทธิพลด้วย
เพราะมักจะมากันเป็นกลุ่มใหญ่ ก็เลยไม่มีใครเนี่ย
อยากจะมีปัญหาด้วย ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
สพบังปูบอกว่าตอนนี้ก็มีหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ นี่นะฮะ แล้วก็คลิปต่างๆที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้
กลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็รอคนเจ็บให้มาให้ปากคำด้วย
โอ้โหดูภาพเหตุการณ์แล้วแบบน่ากลัวจริงค่ะ